คิดถึงจังเลย

ไม่บอกน้องมังกรปภาวิน
ไม่ใช่อะไรพักหลังชอบแบบหายหน้าหายตาไปคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยโดนเมาว่าตกบันลังพระเอกลูกรักไปแล้วหรือเปล่า
จากที่เมื่อก่อนนะมีละครป้อนไม่หยุดเลย
ตอนนี้กลับมาสะดุดไม่เหลือสักเรื่องคุณผู้ชม

จนเกิดอาการมันเสียงมันเปลี่ยนไป

แต่ก็ยังพูดได้ไม่เป็นปกติเหมือนเดิม

มังกรก็ยืนยันนะคะว่ายังรับงานไม่ได้

ก็เลยคัมแบ็คคืนจอค่ะพร้อมแจงนะคะ
ยังมีสัญญากับเฮียฮออีกหลายปีเลยล่ะจ๊ะ

คือหายมาสักพักแล้วแต่ว่าก็เสียงยังไม่กลับมาหรอก
เมื่อกี้แบบแอบคุยกับพี่อาร์ตว่าแบบเออ
ว่าว่าแบบจะดูแลตัวเองยังไงเรื่องการออกกำลังกายอะไรอย่างนี้

มังกรกลัวเรื่องเสียงอาจจะมีปัญหากับละครอะไรอย่างนี้
เพราะว่ารับงานแล้วแล้วแบบเสียงมาเป็นอย่างนี้ก็กังวลนิดนึง
คุณหมอบอกต้องใช้เวลาแล้วแต่ละคนก็คือไม่เท่ากันด้วยครับ
แต่ว่าโดยรวมอาการมังกรก็อาจจะแบบหนักแค่สามวันแรกอะไรอย่างนี้